ตำรวจไปควบคุมตัวในเฉินหลง
คือคำว่านายเฉินหลงเนี่ยไม่ใช่ชื่อจริงเขานะ

เป็นฉายาเพราะว่าเขาเป็นคนที่ก่อเหตุ
ลักษณะเกี่ยวกับปีนป่าย
ค่อนข้างหวาดเสียวว่าปีนป่ายไปตามตึก
ไปตามหอพักต่างเข้าไปขโมยของ

ใช่เพราะคนเคยเห็นเขาก่อเหตุมาแล้วหลายครั้ง

งัดเข้าไปในห้องพนักงานสาวร้านสะดวกซื้อ
ไปใช้อาวุธมีดจี้บังคับ

ค่ะเดี๋ยวนี้เป็นพนักงานร้านสะดวกซื้อ
นอกจากจะต้องระวังขโมยขโจร
จี้มาปล้นแล้วเนี่ยต้องระวังคนแอบชอบด้วยนะ

เพราะว่านายเฉินหลงไปแอบชอบพนักงานสาวร้านสะดวกซื้อใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะเพราะว่าหลังจากการจับกลุ่มตัวได้
ตำรวจก็เอาตัวไปสอบสวนถามว่าทำไปทำไม
เขาบอกว่าก็ชอบแอบชอบมานานแล้ว
ตำรวจชุดสืบสวนสถานีตำรวจภูทรจังหวัดกาลสิน
และตำรวจภูทรกรรมลาศัยควบคุมตัวในเฉินหลง
อายุสิบแปดปีผู้ต้องหาไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพ
หลังจากที่นายเฉินหลงก่อเหตุใช้มีดจี้บังคับหญิงสาว
อายุยี่สิบเอ็ดปีเป็นพนักงานร้านสะดวกซื้อไปข่มขืนในป่า
ติดกับลำน้ำเปล่าในอำเภอในตำบลกรรมลาศัยอำเภอกรรมลาศัย
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้น เก้า พฤษภาคมที่ผ่านมา
โดยวันเกิดเหตุนายเฉินหลงเขาเล่าแบบนี้เลย
ก็คือช่วงของการทำแผนเขาบอกทุกอย่างเลย
เขาบอกผู้ต้องหาเอาอาศัยจังหวะที่แฟนหนุ่มของผู้เสียหายออกไปทำงาน
ปีนข้ามกำแพงจากด้านหลังหอพัก
ซึ่งอยู่ห่างจากบ้านของผู้ต้องหา ห้าสิบ เมตรเท่านั้นเอง

เขางัดบานเกล็ดหน้าต่างห้องน้ำเข้าไปภายในห้องนอน
แล้วก็ใช้อาวุธมีดจี้บังคับ
พยายามข่มขืนผู้เสียหายแต่ไม่สำเร็จ

จากนั้นก็เลยจี้บังคับให้ขี่รถจักรยานยนต์
พาไปที่ป่าไผ่ติดกับลำน้ำเปล่าอยู่ห่างจากหอพักประมาณสามกิโลเมตร
ซึ่งผู้ต้องหาใช้เป็นสถานที่เสพยาบ้า
และลงมือข่มขืนจนสำเร็จความไคร่

ขี่รถจักรยานยนต์ของผู้เสียหายหลบหนีไปอีก
ต่อมาตำรวจสามารถติดตามจับกลุ่มตัวได้
ที่ริมคลองชลประธานในพื้นที่ตำบลยางน้อย
อำเภอโกสุมพิสัยจังหวัดมหาสารคาม
ขณะที่ไปกบดานอยู่ที่บ้านญาติ
ตำรวจเอาตัวไปสอบสวนเพิ่มเติม
เขาก็รับสารภาพนี่แหละบอกแอบชอบผู้เสียหายมานานแล้ว

เขาบอกที่มาก็เพราะเขาแอบชอบผู้เสียหายมานานแล้ว
เพราะหอพักกับบ้านของเขาห่างห้าสิบเมตรเท่านั้นเอง
ออกไปทำงานเข้ามาที่บ้านเขาเห็นพฤติกรรมตลอด

เพราะซื้อของคือเขานอกจากเห็นแล้ว
เขาก็ไปเจอที่ร้านสะดวกซื้อด้วย

เสพยาบ้าเข้าไปเกิดอารมณ์ทางเพศ
และเห็นแฟนหนุ่มของผู้เสียหายออกไปทำงาน
ก็เลยสบโอกาสลงมือก่อเหตุนะคะ

เปิดเผยบอกจากการตรวจสอบประวัติผู้ต้องหา

ว่าผู้ต้องหายังเกี่ยวข้องกับคดีลักทรัพย์
บ้านข้าราชการคนหนึ่งได้เงินสดไปสามหมื่นบาท
ซึ่งตอนนี้เจ้าหน้าที่กำลังขยายผลด้วยค่ะ

ถ้าฆ่าผู้เสียหายเนี่ยเราจะยากกว่านี้
เพราะเอิญผู้ต้องหาเนี่ยมีอาการเมายาบ้าด้วย
นะฮะแล้วก็ ทำให้เขาความคิดต่างๆเนี่ยอาจจะคิดไม่ถึงตรงนี้
ครับ ยังโชคดีครับที่ผู้เสียหายเนี่ยไปถูกปล่อยทิ้งไว้กลางทาง ครับ
ก็เป็นอุทาหรณ์นะครับว่า บ้านพักนะครับโดยเฉพาะ ช่องลมเนี่ยฮะ
ที่ผู้ต้องหาเมื่อกี้มาชี้เนี่ยปรากฏว่าช่องลมเนี่ยไม่มีลูกกรงกั้น
ก็ทำให้ง่ายต่อการที่เขาถอดกระจกอันเดียวปีนเข้าไปเลย
แต่ว่าทางสืบสวนทางลับเนี่ยหรือทางทางทางที่สืบสวนมาตลอด
ผู้ชุดสืบสวนเนี่ยว่าผู้ต้องหาเนี่ยครับแอบชอบนี่มานานแล้ว
เป็นน้องน้องเขาเป็นเจ้าหน้าที่ขายขายของนะครับร้านสะดวกซื้อ
ตอนนี้ว่าสามีออกไปปั๊บเขาสังเกตว่าถ้ามีมันห้องปิดไฟ
แสดงว่าสามีออกไปแล้วเนี่ยเขาต้องเก็บมาหลายวันแล้ว
คิดว่าอย่างนั้นนะฮะแล้วถ้าผู้ต้องหาแล้วก็
ประวัติประวัติก็ร้ายกาจนะครับขนาดมันเป็นอายุไม่เท่าไหร่เองนะฮะ
ก็มีลักทรัพย์เนี่ยเดี๋ยวขยายผลอีกนะครับ ส่วนสาเหตุที่เรียกว่าเฉินหลงเนี่ย
เพราะว่าพฤติการของเขาชอบปีนป่ายเข้าไปงัดบ้าน
เพื่อที่จะลักทรัพย์คล้ายกับการแสดงของดาราเฉินหลงนี่ไง
ชาวจีนซึ่งเป็นดาราฮอลลีวูดชื่อดัง
หนังที่เขาแสดงก็เป็นลักษณะของการเสี่ยงตายเนี่ยนะคะ
เรื่องต้นพนักงานสอบสวนแจ้งข้อกล่าวหาข่มขืนกระทำชำราว
โดยใช้กำลังประทุษร้ายบุกรุกเคหาสถาน
โดยใช้กำลังประทุษร้ายในช่วงเวลากลางคืน

และเตรียมรวบรวมพยานหลักฐานแจ้งข้อหาชิงทรัพย์เพิ่มเติมอีกหนึ่งข้อหาด้วยค่ะ